สนุกสนานคึกคักคึกคักลุกขึ้นมาสายสะโพกโยกย้าย

เพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมนั้นตื่นในยามเช้า
เอางั้นถ้าพร้อมแล้วโยกตามคลิปนี้เลยฮะ
โอ้โฮ
โอ้โห โอ้โห นี่เป็นไงดูเอวดูเอว

สองยายเนี่ยพี่น้องกัน

แล้วต้องพูดว่าไงรู้ไหม

คนหนึ่งอายุหกสิบสามอีกคนนึงหกสิบ

น่าจะกุมขมับแล้วก็ปวดเข่าไปด้วย

แล้วคลิปความน่ารักของคุณสองยายในวัยหกสิบเนี่ยนะครับ
ถูกโพสต์เอาไว้โดยคุณลูกสาว

คุณลูกสาวเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี

ต้องรู้จักดี นี่ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกเอาเต้นกันตามเพลงกันไป ค่ะ

หลายคนก็เข้าไปชื่นชมในความเอวพลิ้วของสองยาย
ที่สร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศ

สองคนนี้สองยายเนี่ยสุขภาพดีมาก

ไม่ได้มีแค่นี้เขายังมีอีกหลายซิงเกิ้ลที่ออกมา

เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะดูลีลาของทั้งสองท่านนะฮะ
มีหลายคลิปหลายโพสต์ที่เขาโพสต์กันเอาไว้
แล้วถ้าเข้าไปดูแล้วเห็นคลิปของน้องใบตองด้วย

คุณระวังเอาไว้ให้ดีนะว่านี้ถ้าติดแล้วเนี่ยจะออกรักษาไม่หาย

ใช่แล้วนะคะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเราก็เห็นว่า
คุณยายสุขภาพแข็งแรงแล้วสุขภาพจิตก็ดีด้วย
อายุก็จะยืนนะได้ออกกำลังกายกันไปด้วยแบบนี้คุณผู้ชม